ซึ่งหลายคนก็ถามกันมาเยอะนะคะว่า
รู้แหละว่ามีการปิดถนนปิดพื้นที่โดยรอบการจัดงานแน่นอน
แล้วเขาจะมีรถรับส่งรายละเอียดอะไรยังไงไหม

สำหรับใครที่จะมาร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษนะคะ
แล้วก็อยากมาเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จในพระราชพิธีนี้
สามารถนำรถไปจอดบริเวณจุดจอดรถรอบนอก
ตามจุดต่างที่หน่วยงานรัฐเขาจัดเตรียมเอาไว้ได้เลย
ก็จะมีถ้าทางทิศเหนือมีที่เมืองทองธานี
ฟิลเจอร์ปาร์ครังสิตศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
สโมสรตำรวจและมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยจอดรถได้รวม แปดพันสองร้อย คันนะคะ
ส่วนทิศใต้ค่ะจอดได้ที่ลานพุทธมนตรสายสี่
เซ็นทรัลศาลายาเซ็นทรัลพระรามสอง
โรงเรียนบางมดวิทยาวิทยาลัยทองสุก
และอู่จอดรถบรมราชชนนีค่ะ
ตรงนี้จอดรถได้รวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าสิบ คัน

ส่วนทิศตะวันออกประชาชนสามารถไปจอดได้ที่สถาบัน
เทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
เมกะบางนา อีเกียบางนา แล้วก็ไบเทคบางนา
จอดรถได้รวม หนึ่งหมื่น คันค่ะ

ชั้นกลางจอดรถได้ที่สำนักงานอัยการสูงสุด ศาลอาญารัชดา อาคารจอดรถ ลานจอดรถสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินรัชดา
สโมสรกองทัพบก แอร์พอร์ตเรลลิงก์มักกะสัน ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร สอง
ท่าเรือคลองเตย สนามกีฬาสุพัชลาไสย โรงงานยาสูบ แล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ค่ะ
ตรงนี้จอดได้รวมทั้งหมดเนี่ย แปดพันห้าร้อยห้าสิบ คัน โดยรวมทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด จุดแล้วจะจอดรถได้ทั้งหมด สามหมื่นแปดพันแปดร้อย คันค่ะ
หรือว่าชาร์เติ้ลบัสไปส่งยังพื้นที่การจัดงานพระราชพิธีมีทั้งหมดนั้น สิบเอ็ด เส้นทางประกอบไปด้วย
เส้นทางที่สองจากสโมสรตำรวจมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ไปยังสนามม้านางเลิ้ง
เส้นทางที่ สาม ออกจากสโมสรกองทัพบกศาลาว่าการกรุงเทพมหานทองกรุงเทพมหานคร สอง ถนนวิภาวดีรังสิตไปส่งที่สนามม้านางเลิ้งนะครับ
ส่วนเส้นทางที่สี่นะครับจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตไปส่งที่สนามม้านางเลิ้งครับ
ไปส่งที่จุดบ้านมนังคศิลา

ออกจากท่าเรือคลองเตยโรงงานยาสูบ

เซ็นทรัลศาลายา อู่รถบรมราชชนนี

ไปจอดส่งที่เชิงสะพานพระรามแปด
และเส้นทางการเดินรถที่ สิบเอ็ด นะคะ

ไปส่งที่เชิงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าค่ะ